ว่าเป็นแฟนเมพิชชนาธิ์คุณผู้ชมค่ะ

ใช่แล้วถ้าสังเกตดีนะเวลาเมซิเจ
แฟนของสาวเมย์เวลาเขาตอบคำถามกับสื่อมวลชนที่เป็นนักข่าวกีฬาเนี่ย
เขาจะมีลีลาแบบกวนแบบฉบับของเขาแต่เวลา
พอเจชนะทิพย์ดาวเตะทีมชาติไทยเจอนักข่าวสายบันเทิง
รุมเจาะไมค์สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์กับหวานใจ
ดาราสาวสุดเซ็กซี่เมพิชชนาธิ์ก็ทำเอาเจ้าตัวเทลนไม่ออกกันเลยทีเดียว
เห็นได้จากอินสตาแกรมเมพิชชี่ของสาวเม
ถึงกับโพสต์รูปที่มีคนแท็กมาให้
ซึ่งแฟนหนุ่มนักเตะดูจะมีสีหน้าเครียดอยู่ไม่น้อย
โดยใต้ภาพนั้นสาวเมย์ยังแท็กข้อความหวานชวนอมยิ้ม

อีโมติคอนรูปหัวใจสีแดงหาเจชนะทิพย์
และติดแฮชแท็กให้แฟนหนุ่มสู้บอกเป็นแฟนพิชชี่ต้องอดทน
ซึ่งก็ทำเอาเหล่าฟอลลอเวอร์ทั้งที่เป็นแฟนคลับสาวเมย์และเจชนะทิพย์
ต่างก็พากันชอบใจเข้ามากดไลค์พร้อมส่งเสียงเชียร์ความรักของทั้งคู่
รวมถึงบอกหนุ่มเจด้วยว่าอีกหน่อยก็ชินค่ะ